เมื่อคืนที่ผ่านมาเกิดเหตุเพลิงไหม้หอพักนักเรียนหญิงชั้นประถมศึกษา
เป็นนักเรียนของโรงเรียนพิทักกิจวิทยาอยู่ในอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายนะคะ
อุบัติเหตุครั้งนี้ค่ะทำให้มีนักเรียนเสียชีวิตไปถึง สิบเจ็ด คนนะคะและบาดเจ็บอีก ห้า คน
ขณะนี้ทางโรงเรียนได้ประกาศหยุดเรียนชั่วคราวแล้วค่ะ
หอพักดังกล่าวนะคะเป็นบ้านเด็กร่วมใจซึ่งเป็นหอพักนักเรียนหญิงชั้นประถมศึกษา
ของโรงเรียนพิทักษ์เกียรติวิทยามูลนิธิพันธกิจสุขสรรค์ในอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงราย
ตำรวจภูทรเวียงป่าเป้าค่ะ พร้อมกับกู้ภัยระดมรถน้ำสามคัน ฉีดน้ำสกัดเพื่อที่จะควบคุมเพลิงซึ่ง
ซึ่งใช้เวลาร่วมกว่าสามชั่วโมงจึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ค่ะ
ส่งผลให้นักเรียนเสียชีวิตไป สิบเจ็ด คนนะคะสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเด็กอายุระหว่าง ห้าถึงสิบสอง ปี
และบาดเจ็บอีกห้าคนในจำนวนนี้อาการบาดเจ็บสาหัสสองคนและศูนย์หายอีกสองคนค่ะ
ขณะนี้เจ้าหน้าที่นำศพเก็บไว้ที่โรงพยาบาลแม่สวยนะคะ
ส่วนผู้ที่ได้รับบาดเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลและก็บางส่วนค่ะ
ส่งตัวที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์เบื้องต้นอาการปลอดภัยแล้วนะคะ
พลตรีพิสารนาคผจญค่ะผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุซึ่งก็พบว่าด้านบนเป็นห้องนอนจำนวนเจ็ดห้อง
ส่วนด้านล่างค่ะเป็นห้องที่ใช้ทำกิจกรรมและเก็บสิ่งของที่ใช้ในหอพัก
โดยตัวอาคารถูกไฟไหม้เสียหายทั้งหลังค่ะ
ปกติแล้วนะคะจะมีนักเรียนหญิงพักอยู่ในอาคารดังกล่าวจำนวน สามสิบแปด คน
มีอาจารย์ผู้หญิงนอนกับเด็กอีก หนึ่งถึงสาม คน มีแม่บ้านอยู่ที่ชั้นล่างอีกหนึ่งคน
ส่วนในวันเกิดเหตุค่ะเป็นวันหยุดจึงมีครูอยู่เพียงหนึ่งคนและแม่บ้านอีกหนึ่งคนนะคะ
ระหว่างนั้นค่ะแม่บ้านออกไปรับประทานอาหารที่นอกบ้านนะคะ
ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากมูลนิธิก่อนที่ไฟจะลุกไหม้ที่ชั้นล่างอย่างหนัก
ครูที่พักอยู่ด้านบนต้องนำเด็กโรยตัวลงมาจากทางหน้าต่างค่ะ

แต่พวกหนูลงมาจากทางหน้าต่างค่ะ
หนูไม่รู้หนูตื่นมาก็ควันเต็มห้องแล้วก็มืดมากค่ะ
ขณะนี้นะคะตำรวจกองวิทยาการภูธรจังหวัดเชียงรายไปตรวจสอบเพื่อหาสาเหตุอีกครั้งค่ะ
ซึ่งเบื้องต้นทางโรงเรียนได้แจ้งปิดการเรียนการสอนชั่วคราวเป็นเวลา เจ็ด วันนะคะ
บอกว่าได้ส่งเจ้าหน้าที่ลงไปดูแลและให้การช่วยเหลือ
ว่าช่วงบ่ายวันนี้จะมีรายละเอียดและก็มาตรการในการดูแลเด็กที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น
เบื้องต้นค่ะมอบเงินทำศพรายละ ห้าพัน บาทค่ะ
อยากจะให้คุณผู้ชมแชร์ข้อมูลเข้ามาหน่อยนะคะถึงการป้องกันเหตุไฟไหม้ที่เกิดขึ้น
ที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะในสถานศึกษารวมทั้งหอพักต่างๆค่ะไม่ว่าจะเป็นหอพักของโรงเรียนที่เรียกว่าเป็นโรงเรียนกินนอนนะคะ
หรือว่าสถานศึกษาของเอกชนต่างซึ่งก็จะมีนักเรียนนักศึกษาอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก
แชร์ข้อมูลกันเข้ามาหน่อยนะคะผ่านหน้าจอชัดข่าวเที่ยงวันนี้ค่ะ
เอาละค่ะมาต่อกันที่ความคืบหน้าของเหตุเพลิงไหม้นะคะสำหรับหอพักนักเรียนหญิงชั้นประถมศึกษาของโรงเรียนพิทักษ์เกียรติวิทยาในอำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนในขณะที่เด็กนั้นกำลังหลับอยู่นะคะมีผู้เสียชีวิต สิบเจ็ด คน
แล้ววันนี้เองนะคะตำรวจพิสูจน์หลักฐานค่ะได้กำลังตรวจสอบหาสาเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้เราจะไปติดตามความคืบหน้านี้ล่าสุดพร้อมกันนะคะรวมทั้งการให้ความช่วยเหลือด้วยนะคะกับคุณนันทพรธาวระผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดทางโทรศัพท์เข้ามานะคะเชิญค่ะ
บรรยากาศขนาดนี้อยู่ระหว่างการเข้าตรวจสอบของเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน

ในส่วนของเจ้าหน้าที่หน่วยงานภาครัฐก็ได้มีการประชุม
เพื่อที่จะหารือสรุปความเสียหายและให้การช่วยเหลือ
ซึ่ง น่าจะได้ข้อสรุปในประมาณช่วงบ่ายวันนี้ค่ะ
สำหรับนักเรียนทั้งหมดนะคะที่เสียชีวิตมีสิบเจ็ดคน
ซึ่งศพทั้งหมดก็ได้อยู่ที่โรงพยาบาลเวียงป่าเป้า
พร้อมกับนักเรียนที่ได้รับบาดเจ็บอีกจำนวนห้าคน

ส่วนนักเรียนที่เหลือก็ยังคงพักอยู่ที่โรงเรียน

นักเรียนทั้งหมดนี้ก็ได้พักอยู่ในอาคารแห่งนี้
ซึ่งไม่ได้เดินทางกลับบ้าน
สำหรับเด็กบ้านเด็กรวมใจนะคะ
เป็นสถานสงเคราะห์เด็กที่ได้ลงทะเบียนสถานรับเลี้ยงเด็ก

ส่วนใหญ่แล้วเป็นเด็กจากชาวเขา
ที่เข้ามาเรียนต่อที่นี่

รีทรงพลวัฒนชัยค่ะรองโฆษก

โดยเฉพาะผู้ที่เป็นเวรรักษาความปลอดภัยและครูเวรเจ้าของโรงเรียนแล้วก็
ที่เกี่ยวข้อง ซึ่งระหว่างนี้นะคะตำรวจกำลัง เรียกมาสอบปากคำถึงสาเหตุของการเกิดเหตุทั้งหมด ล่าสุดเจ้าหน้าที่สามารถพิสูจน์
ศพผู้เสียชีวิตแล้วทั้งหมดนะคะสิบเจ็ดราย
ส่วนศพที่เหลือก็จะต้องมีการตรวจพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลแล้วก็ดีเอนเอ
เพื่อยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะคะสภาพศพจากที่ได้สอบถามมานะคะ
อยู่ในสภาพที่ไม่เกรียมซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานแล้วก็รวมถึง
ตำรวจภูธรเวียงป่าเป้าและแพทย์นิติเวชนะคะ ก็ได้เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุค่ะ
ค่ะ คุณณัฐพรคะสำหรับรายละเอียดการช่วยเหลือเบื้องต้น
ทั้งผู้ที่เสียชีวิตและผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเองรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะขอขอคำถามอีกครั้งหนึ่งนะคะพอดีว่าไม่ไม่มีสัญญาณค่ะ ค่ะ
ในจุดเกิดเหตุขนาดนี้คือมีฝนตกปล่อยเป็นระยะระยะค่ะ
ค่ะ คุณณัฐพรคะได้ยินนะคะ ค่ะ รายละเอียดสำหรับการช่วยเหลือเบื้องต้นตอนนี้ ค่ะ
มีรายละเอียดอย่างไรบ้างคะแบ่งเป็นส่วนของผู้ที่เสียชีวิตและผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
ตอนนี้เบื้องต้นให้การช่วยเหลืออย่างไรคะ ค่ะในส่วนของการช่วยเหลือเบื้องต้นนะคะ
รองเลขาธิการกรรมการศึกษาเอกชนนะคะก็ คาดการณ์ว่าน่าจะมีมาตรการในการดูแลเด็ก
ในเรื่องของการทำศพเด็กน่าจะอยู่ที่ประมาณรายละห้าพันบาทค่ะ
ส่วนส่วนเด็กที่ได้รับบาดเจ็บก็จะอยู่ที่ประมาณ สองถึงสามพัน บาทค่ะ
แต่ทั้งนี้ต้องดู ต้องดูว่า เด็กที่ได้รับบาดเจ็บมีได้รับบาดเจ็บในอาการที่สาหัส
มากน้อยแค่ไหนค่ะตรงนี้น่าจะได้ข้อสรุปประมาณช่วงบ่ายวันนี้ค่ะ
ซึ่งขณะนี้หน่วยงานภาครัฐกำลังประชุมหารือถึงการช่วยเหลือกันอยู่ค่ะ
ครับตอนนี้ที่โรงเรียนมีคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองของน้องทั้งที่บาดเจ็บและเสียชีวิตเดินทางมาที่โรงเรียนแล้วหรือยัง
ผู้ปกครองนั้นต้องมีการต้องการอะไรเพิ่มเติมในเรื่องของการช่วยเหลือบ้างไหมครับ
ค่ะบรรยากาศภายในโรงเรียนขนาดนี้นะคะก็มีบรรดาผู้ปกครองแล้วก็ญาติพี่น้องของน้องๆนักเรียนที่เสียชีวิต
รวมถึงนักเรียนที่ได้รับบาดเจ็บมาอยู่บริเวณเต็มพื้นที่และมีเจ้าหน้าที่ในส่วนของเทศบาลตำบลเวียงป่าเป้า
แล้วก็ปพมาให้การ รักษาความปลอดภัยในเบื้องต้นซึ่งอาคารขนาดนี้ยังไม่มีการอนุญาตให้หน่วยงานใดเข้าไปค่ะ
เพราะว่าเกรงว่าการไหม้ครั้งนี้ค่ะจะมีผลต่อโครงสร้างของอาคารก็ยังคงปิดกั้นอยู่

บาทนะคะส่วนผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
จะได้รับการช่วยเหลือ สองพัน บาท ส่วนผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
มีประมาณสิบกว่าคนถูกนำตัวไปอยู่นะคะที่ในบริเวณโรงเรียน
ก็คืออาคารเรียนซึ่งตอนนี้ปิดการเรียนการสอนชั่วคราว
และก็มีถุงยางชีพมาช่วยเหลือเบื้องต้นนะคะจากอำเภอเวียงป่าเป้าค่ะ
ตอนนี้หน่วยงานภาครัฐทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังมีการประชุมกันอยู่
เพื่อวางแผนช่วยเหลือทั้งเด็กแล้วก็โรงเรียนต่อไปด้วยนะครับ